เรื่องของการที่รับผิดชอบต่อสังคมนะ

คือน้องคนหนึ่งอายุห้าขวบเขาป่วยเป็นโรคหอบหืด
คุณแม่ก็พาไปพ่นยาที่คลินิก
แล้วดันไปเจอกับพ่อค้าขายอาหารทะเลคนหนึ่งเข้าไปในเวลาและวันเดียวกัน
แล้วปรากฏว่าพ่อค้าคนนั้นติดโควิดสิบเก้ารายแรกของจังหวัดชายนาฏ
แล้วน้องก็ติดโควิดมาด้วย

แม่ของน้องรับผิดชอบด้วยการอัดคลิปน้อง
แล้วขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนและผู้ปกครอง
แล้วให้ทุกคนไปตรวจหาเชื้อซะ

ไปดูคลิปของน้องคนนี้ครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ่าอีกที อีกที อ่าขอโทษครับ โอ้โห ค่ะ ขอโทษครับ เห็นไหมฮะ เขายังขอโทษเลยคือไม่มีใครอยากเป็นหรอก แต่พอเป็นแล้วก็ต้องเปิดเผยข้อมูลคนรอบข้างรอบตัว ครับ
ได้แบบระวังใช่ไหมแล้วก็ไปตรวจว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นอะไรแบบนี้

ให้น้องยกมือไหว้ขอโทษทั้งครูทั้งเพื่อนนักเรียน
โรงเรียนอนุบันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชายนาฏ

พาลูกไปไปพ่นยานะฮะ
แก้อาการหอบหืดที่คลินิกนะฮะแล้วดันไปเจอกับพ่อค้าขายอาหารทะเลซึ่งป่วยเป็นโควิด
แล้วก็ไปในวันเดียวกันซึ่งไม่ทราบหรอกว่าเขาป่วยหรือเปล่าแต่ปรากฏว่ามาทราบภายหลังว่าป่วยสุดท้ายพ่อค้าคนนั้นเป็นโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดชัยนาทนะแม่กับน้องก็ติดมาด้วยนะแม่เนี่ย
ส่งคลิปอันนี้ในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนเพื่อขอโทษ
แล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งคุณครู
เพื่อนนักเรียนและผู้ปกครองหลังจากคลิปนี้ถูกส่งไปในกลุ่ม
ลายนะคุณผู้ชมผู้ปกครองเนี่ยไม่มีใครตำหนินะฮะ
เพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นก็มีการออกมาให้กำลังใจ
บอกว่าโอ๊ยไม่มีใครเขาว่าคุณแม่กับคุณน้องหรอกเหตุการณ์แบบนี้
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อน
นะครับขณะเดียวกันทีมข่าวก็เดินทางไปพูดคุยกันกับผู้ปกครองที่เรียนโรงเรียนเดียวกันกับน้องคนนี้
บอกว่าโอ๊ยก็ไม่อยากให้ครอบครัวของน้องเครียดนะ
เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาอยากติดอยู่แล้ว
โควิดเนี่ยมันเป็นโรคระบาดนะใครอยากจะเป็นบ้างล่ะ
แต่เราควรจะยกย่องด้วยซ้ำว่าพอเขาเป็นเสร็จปุ๊บ
เขากล้าจะรับผิดชอบต่อสังคมทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้เคราะห์ร้ายด้วยซ้ำไป นะฮะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจไปยังครอบครัวของน้อง ใช่
ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แล้วก็หายป่วยในเร็ววันนะครับ
ขณะที่ผู้บริหารของโรงเรียนส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงคุณแม่กับน้องคนนี้ด้วย
ขอให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะฮะ
โรงเรียนเองก็ต้องสร้างความมั่นใจทำความสะอาดล้างฆ่าเชื้อ
ต่างนานานะฮะแล้วก็ตรวจนักเรียนในห้องเดียวกันกับน้องคนนี้
แล้วก็ครูด้วยปรากฏว่าไม่พบว่าใครติดโควิดเพิ่มเติม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เป็นตัวอย่างของการที่ออกมารับผิดชอบต่อสังคม